ที่วัดบางพระจังหวัดนครปฐมโอ้โหเมื่อวานนี้คนคึกคักมาก
วัดแห่งนี้ถือว่าเป็นต้นตำรับศักดิ์เสือเพ่น
เจ้าวาดคือหลวงพ่อเปิ่นนะฮะ
ใครก็ตามที่อยากไปศักดิ์เสือเพ่นต้องไปศักดิ์ที่นี่
แล้วเมื่อวานเขามีงานพิธีไหว้ครูประจำปี สองพัน
และสิ่งที่เราจะได้เห็นในทุกครั้งก็คือ องค์ลง

ลักษณะเป็นแบบนี้ นะ
โดยพระครูอนุกูลพิสารกิจหรือว่าหลวงพ่อสำอาง
เจ้าอาวาสวัดบางพระสิทธิเอกหลวงพ่อเปิ่น
อดีตเจ้าอาวาสวัดบางพระตำบลบางแก้วฟ้า
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเกจิขมังเวศ
ต้นตำรับศักดิ์เสือเพ่นที่ขึ้นชื่อ
พอจัดพิธีไหว้ครูประจำปีของวัดขึ้น
ก็มีบรรดาศิษยานุสิตของหลวงพ่อเปิ่น
แล้วก็สิทธิ์หลวงพ่อสำอางมาร่วมพิธีกันนับหมื่น
จนบริเวณด้านหน้าลานสาราอนุสรพระอุดมประชานาศหรือว่าหลวงพ่อเปิ่น
ซึ่งภายในมีพระรูปหล่อขนาดใหญ่ของหลวงพ่อเปิ่นประดิษฐานอยู่
เนืองแน่นไปด้วยผู้คนแบบนี้ท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดนะครับ
เมื่อบรรดาเกจิอาจารย์ที่เชิญมาหลายรูปได้เริ่มสวดชัยมงคลคาถาเท่านั้นแหละฮะ
เหล่าบรรดาสิทธิศักยันต์ต่างเริ่มมีอาการองค์ลง
ซึ่งมีทั้งฮานุมานมีทั้งเสือร้องเปล่งเสียงออกมาอย่างดัง
บางคนถึงกับร่ายรำนะฮะคณะกรรมการก็ต้องช่วยกันจับไว้
เพราะเกรงจะไปกระทบกระทั่งกับสิทธิ์ที่มานั่งรออยู่อย่างแออัด

ผมว่าใครที่ไปก็จะรู้แล้วล่ะ
ว่าต้องมีคนที่ของขึ้นหรือองค์ลง ก็จะไม่ถือไม่สากัน นะฮะเนี่ยฮะ
จะเป็นแบบนี้มีเบาบ้างมีแรงบ้าง
นะครับฟังช่วงบรรยากาศนะฮะ

เป็นฮานุมานเป็นยักษ์อะไรอย่างนี้นะฮะ
กระทั่งพิธีการสวดเสร็จสิ้นนะครับ
หรือว่าหลวงพ่อสำอางเจ้าอาวาสวัดองค์ปัจจุบันเนี่ย
พร้อมกับเกจิที่ได้นิมนต์มาประกอบพิธี

โดยน้ำมนต์ต้องใช้ต่อจากเครื่องปั๊มเพื่อฉีดเลยนะ

ทำให้เหล่าบรรดาศิษย์ที่ของขึ้นเริ่มสงบลง

ไม่แล้วตอนฉีดคือคนที่ของขึ้นองค์ลงอยู่
เขาจะอาการรุนแรงขึ้นไงแสดงอาการที่มากขึ้นนะครับ
แต่ท้ายที่สุดทุกคนก็จะสงบลง
เสร็จสิ้นพิธีก็แยกย้ายกันกลับภูมิลำเนา
โดยไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นนะครับ
ก็จะเป็นช่วงพิธีที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี

เป็นความเชื่อเนอะเรื่องของการศักดิ์เสือเพ่นนะคะ